ยิงนายเอกนรงเรืองเมฆอายุสามสิบสี่ปีเสียชีวิต
อยู่ที่กลางถนนแสงชูโตในพื้นที่บ้านหนองเสือตะมนต์วังสารามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัดนะฮะแต่กระสุนเนี่ยทะลุออกหลังไปเลยนะครับ
แล้วก็มีหน้าท้องหนึ่งนัดด้วยกระสุนฉลับไปตุงอยู่ที่สีข้างด้านขวา
แล้วก็ที่หัวไหล่ด้านซ้ายอีกหนึ่งนัดรวมแล้วสามนัดนะตีหนึ่งของคืนวันที่ห้าสิงหาคมนะครับ
เป็นต่อเนื่องคืนวันที่สี่ต่อเนื่องเช้ามืดวันที่ห้านะฮะตีหนึ่งช่วงคืนนั้น
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าก่อนเกิดเหตุ มีรถยนต์ขับเข้ามาจอดอยู่ในมุมมืด
อยู่แถวแถวร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินลงมาจากรถ
จังหวะนั้นนายเอกนรงค์ผู้ตาย ซึ่งปกติแล้วชอบมานั่งอยู่ที่สาราที่พักผู้โดยสารอยู่แถวนั้น
ก็เดินข้ามถนนมาไปทางร้านสะดวกซื้อ ผู้ตายก็เดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อ
แล้วเดิน ข้ามถนนกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับมาที่สาราที่พักผู้โดยสารที่ชอบนั่งอยู่
แล้วไม่รู้ยังไงฮะ คนที่ขับรถมาจอดอะเดินตามไปแล้วก็ชักปืนยิงเขาสามนัด
ก่อนจะเดินกลับไปขึ้นรถอย่างใจเย็นแล้วก็ขับรถออกไป
ส่วนนายเอกนรงก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
ทีนี้ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่านายเอกนรงค์เนี่ยเป็นชายเร่ร่อน
สติไม่สมประกอบมักจะอยู่แถวนี้นี่แหละ
ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงถูกยิงตายเหมือนกันเนี่ยนะครับ
นะครับก็เลยลงพื้นที่ ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะไป
ถามชาวบ้านในแถวนั้น ว่าเอ๊ะตกลงคนที่เสียชีวิตเขาเป็นคนสติไม่สมประกอบเป็นคนเร่ร่อนจริงหรือไม่

ที่ทุกคนมองว่าเขาสติไม่ดี
ก็เพราะว่าเขาชอบมานั่งพูดคนเดียวอยู่บ่อย

แต่ความจริงแล้วเอาจริงนะเขาก็คุยรู้เรื่อง

อย่างเช่นบางทีมีผู้หญิงไปนั่งที่สารา
เขาก็จะบอกผู้หญิงเลยว่าไม่ต้องกลัวผมนะ
ไม่ต้องกลัวพี่หรอกพี่ไม่ทำร้ายอะไร
เขาเป็นยังไง ก็ก็ เขาไม่ได้รังแก่ใครนะเขาก็เตี้ยที่เขาก็กินเขาก็กินแบบเขาไม่ได้ไปทำอะไรใครเลยนะเขาก็นั่งโวยวายมั่งอะไรมั่งแล้วแต่อารมณ์เขาอะนะ อืม เขาก็โวยวายมั่งอะไรมั่งแต่เขาไม่ได้นี่นะ
เขาไม่ไปอารวาสใครไม่ทำร้ายใครอะเขามีเงินไหมคะ?
บางครั้งคนก็ให้เขานะ ให้เขาให้ บางครั้งคนให้เขา
เขาก็ไม่ซื้อเขาก็ซื้อนะเวลามีเขามีตังค์
แต่คนแถวนี้เขาไม่ถือหรอกเขาให้กันทุกร้านแหละอืม
เขาก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครบางทีรถเตี้ยรถอะไรเขาก็ช่วยนะ
ช่วยตัดรถช่วยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี้เข้าช่วงก้อนๆนะ
ขยะเขาเยอะเขาเก็บหมดนะ มาช่วงหลังๆเนี้ยแย่หน่อยไม่
จะดี ชาวบ้านหลายคนก็บอกกับนักข่าวของเรานะคะ
ว่าสงสารคนเสียชีวิตนะคะไม่รู้ว่าคนก่อเหตุไปยิงเขาทำไม
ไปยิงเขาเพราะอะไรอะนะคะทีมข่าวก็เลยไปคุยกับญาติของชายที่เสียชีวิต
เพราะว่าญาติไปรับศพที่โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีทางตำรวจสพท่าม่วงติดต่อญาติไป
แล้วก็ให้ญาติไปรับศพนะคะก็มีการประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเรียบร้อยแล้ว
ญาติของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเลี้ยงดูกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ
แม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปทำงานที่กรุงเทพจริงแล้วตัวผู้เสียชีวิตเขาเป็นคนดีนะ
ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครที่เขาต้องไปนั่งไปนอนอยู่ในสาราไม่ยอมกลับบ้านเนี่ย
จะมาเป็นช่วงสองปีนี้เองแล้วเริ่มไม่อยากกลับบ้านช่วงแค่สองเดือนนี้เองนะคะ
ยืนยันว่าผู้ชายคนนี้ที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยค่ะเขาไม่ได้เป็นคนเร่ร่อนเขามีบ้านเขามีญาติ
แต่เขามีอาการเกี่ยวกับภาวะทางอารมณ์ไม่เหมือนคนปกติทั่วไปในบางช่วงแต่ไม่เคยทำร้ายใคร
ที่ผ่านมาทางญาติเคยพาไปพบแพทย์เคยรักษาอาการอยู่พักนึงแล้วคุณหมอก็ให้กินยา
แต่ว่าช่วงหลังไม่ได้กินยาอย่างต่อเนื่องเนี่ยหลายกรณีนะเวลาแบบไม่ได้กินยาต่อเนื่อง
อาการมันก็จะกำเริบอะไรแบบนี้ค่ะจนกระทั่งเนี่ยมาเกิดเหตุนี้ขึ้น

ช่วงนี้เขาไม่ได้เข้าบ้านอะ ถามก็รู้นะใครทักทายเขาเขาก็รู้ รู้ จำรู้เรื่อง
อันนี้แม่อันนี้น้องอันนี้หลานเขารู้หมด
เพื่อนเมื่อก่อนสมัยก่อนเขายังรู้เลย ค่ะ
เด็กเขาเจอกันเขาก็ยังทักเลย

พูดอะแล้วก็บางทีเขาก็

เขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นเขาก็พูดกับคนเดียว
คนอาจจะมองว่าเขาเป็นคนบ้าแต่ไม่ใช่
ตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะครับ

มือยิงแล้วนะครับแต่ยังเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้

ที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่คนในพื้นที่เป็นคนนอกพื้นที่
แต่ก็จะรู้เส้นทางแถวนี้ดีนะครับอ่าแล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มนักเลง
หรือว่าผู้มีอิทธิพลอะไรบางอย่าง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ณเวลานั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพกอาวุธมาอืม
หรือว่าจะกลัวใครจะมาทำร้ายมาดักรออะไรแล้วไปเข้าใจผิดว่า
ผู้ตายเนี่ยเขาจะมาทำร้ายหรือเป็นคู่อริอะไรของตัวเอง
อืมก็เลยยังหาเหตุผลไม่ได้ หรืออาจจะไปกระทบกระทั่ง
มีคำพูดอะไรพูดใส่กันโดยที่ตรงนี้มันยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น